คุณผู้ชมครับยังมีเรื่องของการเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
คือคนที่เสียชีวิตเป็นคุณตาท่านหนึ่ง

ติดตามตลอดโดยเฉพาะข่าวน้องชมพู่เนี่ย

และหนึ่งในคำสั่งเสียของคุณตา
ก็คือคุณตาบอกว่าให้ลูกหลานติดตามข่าวไทยรัฐอย่างต่อเนื่องนะ
แล้วก็โดยเฉพาะคดีน้องชมพู่
แล้วพอฟังข่าวจากไทยรัฐแล้วเอามาบอกตาหน่อย

ให้จุดทูปแล้วก็ให้เล่าข่าวน้องชมพู่
ตามที่ไทยรัฐทีวีนำเสนอแบบนี้ที่โรงทุกวันทุก
ใช่นะฮะคือคุณตามีคำสั่งเสียหลายคำสั่งเสียนะฮะ
แต่คำสั่งเสียสุดท้ายของคุณตาพินปานโศกอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี

แล้วก็มีการตั้งศพไว้ที่บ้านของคุณตาพิน
ในตำบลบางตะโนดอำเภอโพธาบรามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็มีคำสั่งเสียหลักคือ สาม ข้อ
บอกว่าต้องเปิดเพลงให้ฟัง
และย้ำว่าเป็นเพลงของครูสุรพลสมบัติเจริญเท่านั้นนะครับ
ให้เปิดตลอดงานเลยในการจัดงานครั้งนี้นะครับ
ก็บอกว่าฟังเพลงของคุณครูสุรพล

แล้วก็คุณตาที่เสียชีวิตเป็นเงาเสียงของครูสุรพล

ทีนี้ลูกนะครับซึ่งบวชเป็นพระก็คือพระอธิการสมพร
เจ้าอาวาสวัดศรีประชุมชนนะฮะเป็นลูกชายของคุณตาพิน
ผู้เสียชีวิตก็บอกว่าเป็นคำขอจากพ่อ
พ่ออยากจะให้เปิดเพลงของคุณครูสุรพล
ก็เลยลูกหลานต้องทำตามคำสั่งมีแสงสีแบบนี้
แล้วผู้เป็นพ่อนะสั่งสีข้อหนึ่งบอกว่าทุกคนห้ามเศร้า

และรูปหน้าศพ ของคุณตาพิน
นี่ห้ามเป็นรูปแบบหน้านิ่งนะต้องยิ้มแย้มด้วยนะ
ต้องเป็นรูปที่ยิ้มแย้มนะครับ
ส่วนคำสั่งเสียที่สามเป็นคำสั่งเสียที่สำคัญนะครับ
ซึ่งลูกสาวคนสุดท้องของคุณตาพิน
คือนางปนัดดาปานศกอายุ สี่สิบสี่ ปี
ซึ่งคุณปนัดดาก็อยู่กับคุณพ่อจนวาระสุดท้าย
เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อชอบดูข่าวช่องไทยรัฐทีวีมาก
ดูทั้งวันทั้งคืนเลยเปิดแต่ช่องนี้นะครับ

และโดยเฉพาะคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์แหมคุณอุ๋ยของเรา

คู่กับคุณเขมสอนหนูขาวบอกว่าชอบมาก
ช่วงนี้มีการเสนอข่าวคดีน้องชมพู่

โอ้โหคุณตาพินคุณพ่อไม่ลุกไปไหนเลย
เพราะสิ่งที่พ่ออยากรู้ที่สุดคือ

และพ่อสั่งเสียไว้ครั้งสุดท้ายบอกว่าหากพ่อตายไปแล้ว
ลูกหลานมาจุดทูปและรายงานข่าวน้องชมพู่
เพื่อให้พ่อรู้ทุกวันนะจนกว่าจะจับคนร้ายได้
สำหรับพิธีสวดอภิษฐรรมศพของคุณตาพิน

ซึ่งไปติดตามข่าวน้องชมพู่จากช่องไทยรัฐทีวีของเรา
แล้วก็จะมาจุดทูบมาเคาะโลง
บอกเล่าให้คุณตาพินฟังหน้าโรงทุกวันนะฮะ
หากเผาศพไปแล้วยังจับคนร้าย

ลูกหลานจะใช้วิธีอีกแบบหนึ่งในการเล่าข่าวให้คุณตาพินได้ฟัง
ก็คือจะจุดทูบบอกหน้ารูปคุณตาพิน

และจะเล่าข่าวให้ฟังทุกวันทุกวัน
กว่าคดีน้องชมพู่จะสามารถจับกลุ่มคนร้าย
หรือจะสามารถคลี่คลายได้นะครับ
เป็นคำสั่งเสียของคุณตาแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ